คุณผู้ชมครับก่อนเข้ารายการเราสักไม่ถึงสองชั่วโมงนะ
บ่ายสองครึ่งโดยประมาณมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นนะฮะที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์
โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครในเขตบางนานะครับ
ศูนย์วิทยุพระรามเก้า หนึ่งเก้าเก้า รับแจ้งจากสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า เหตุเพลิงไหม้
บอกว่ามีไฟไหม้เกิดขึ้นโรงพยาบาลไทยนครินนะครับเขตบางนา
ทางดับเพลิงและก็กู้ภัยนั้นนะครับไปที่เกิดเหตุ
ซึ่งสักประมาณบ่ายสองสี่สิบเนี่ยพอเจ้าหน้าที่มาถึง
ครับก็ไปเจอกลุ่มควันที่ชั้นใต้ดินจำนวนมากในอย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่
นะฮะเจ้าหน้าที่ก็จัดกำลังในการเข้าตรวจสอบนะครับ
คุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าเพลิงสงบแล้วนะ
รายละเอียดก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ
สาเหตุนั้นเกิดจากอะไรตามข่าวก็ไม่ได้มีรายงานเรื่องของผู้บาดเจ็บนะครับ
สักบ่ายสองสามสิบสามนาทีที่ผ่านมานี่เองนะที่เขารับแจ้งครับ
ค่ะรายงานให้ทราบนะคะแต่ว่ากลุ่มควันขณะนี้ก็สร้างความตกอกตกใจได้พอสมควร
เพราะว่านี่โรงพยาบาลด้วยนะคะแต่ ว่าสงบเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมใช่ ครับ